นักเรียนโรงเรียนนี้รวมตัวกันประท้วงท่านภูมิในการ

ทำไมกลับมาที่โรงเรียนแล้วเป็นแบบนี้

ห้องเรียนฝุ่นเพียบ

ข้าวกลางวันไม่มีกินครับ
มีโอกาสคุยกับคุณครูที่ได้ร่วมประชุมเมื่อวาน คุณครูได้ถามไปว่า สนามหรือสิ่งต่างๆที่กำลังก่อสร้างอยู่จะเสร็จเมื่อไหร่คำตอบคือ ไม่รู้ เราดำเนินการ
อยู่ครับ และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภา

นี่แหละครับ
คลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part สองครับเอามาโพสต์เอาไว้เป็น
คลิปที่นักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านบางประกอบ
รวมตัวกันร้องเรียนต่อคณะผู้บริหาร
หลังจากน้องบอกว่าก็อยู่บ้านเรียนออนไลน์มาตั้งสองปี
แต่ทำไมเปิดเทอมมาเจอสภาพโรงเรียนที่เขาเปรียบเทียบว่าเหมือนไซต์งานก่อสร้าง
โควิดก็หนักแล้วเด็กต้องมาเผชิญกับฝุ่นอีกนะฮะ
โอ้โหความไม่ปลอดภัยจากอุปกรณ์ต่างอีก
เปิดเทอมวันแรกโรงเรียนอื่นเขาเตรียมความพร้อม
ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อแต่โรงเรียนนี้ไม่พร้อม
อันนี้เขาร้องเรียนว่าแบบนี้นะเด็กเนี่ยต้องมายกโต๊ะยกเก้าอี้นะฮะ
มานั่งเรียนกันเองแอร์ก็เปลี่ยนใหม่แต่ว่ายังไม่เดินสายไฟ
โรงอาหารก็ปรับปรุงบางส่วนไม่มีที่พอให้นั่งรับประทานอาหาร
ไม่พอสำหรับเด็กนะฮะที่มาพักที่หลัง
สนามสนามก็ซ่อมแซม ปิดท้ายด้วยคำถามว่าตกลงแล้วเป็นโรงเรียน
หรือเป็นไซส์งานก่อสร้างนะฮะนี่แหละครับ ใช่ฮะนี่แหละครับ โอ้นี่สภาพ
มันสายไม่ได้ต่อนะท่อนั่นท่อน้ำทิ้งแอร์นะครับ
ล่าสุดทีมข่าวของเรานะครับไปที่โรงเรียนบางประกอบวิทยาคมราชบุรณะ
ไปพูดคุยกับนักเรียนคนหนึ่งให้ข้อมูลบอกว่า
เพราะว่าโรงเรียนมีการปรับปรุงอาคารสถานที่ในวันที่ใกล้จะเปิดเทอม
มันส่งผลกระทบต่อนักเรียนทั้งฝุ่นการใช้สถานที่ต่าง
บางคนเป็นภูมิแพ้เจอฝุ่นแบบนี้เสร็จครับนะฮะก็ป่วยไป
ตั้งคำถามด้วยว่าทำไมที่ผ่านมา
ซึ่งตอนที่เขาเรียนออนไลน์กันไม่มีนักเรียนมาโรงเรียน
ทำไมไม่ปรับปรุงให้เสร็จนะครับอันนี้เป็นคำถามนะฮะลองฟังดูครับ
โรงเรียนไม่แบบไม่มีความพร้อมที่จะเปิดเรียนนะครับ
ยังมีหลายอาคารหรือว่าสถานที่ต่างที่ยังทำก่อสร้างไม่เสร็จ
ซึ่งหลายคนก็เปรียบเหมือนกับว่ามันเป็นไซส์ก่อสร้างที่ไม่ใช่โรงเรียนเลยอะไรอย่างนี้
ก็คือว่าตอนเดือนกุมภาก็เรียนออนไลน์ตั้งแต่ประมาณเจ็ดกุมภา
เหมือนกับว่าโรงเรียนยังไม่สามารถที่จะทำให้แบบ
อาคารที่ทำปรับปรุงต่างสามารถทำให้เสร็จได้
ส่วนใหญ่ก็จะมีคุณครูที่ลงในเฟสว่าตอนนี้โรงเรียนกำลังเป็นแบบนี้นะ
ให้ผู้ปกครองได้รับทราบว่าสภาพแต่ละที่เป็นยังไง

ไม่ทุกคนเกือบทุกคนนะครับ
ครูในโรงเรียนไม่ได้แฮปปี้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเลย
เพราะว่าคุณครูก็รู้สึกสงสารเด็ก
ผอ.เขาไม่สามารถที่จะจัดการบริหารให้ ขาดได้

นักเรียนต้องยังมาเรียนในสภาพที่โรงเรียนกำลังเป็นแบบนี้อยู่

ไม่มีมาตรการชี้แจงใดทั้งสิ้น
นายสรายุทธ์ทิศรีชัยรองผู้อำนวยการ

มัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง
คือท่านต้องชี้แจงแบบนี้ฮะต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับ
บอกว่ามีการจ้างผู้รับเหมามาปรับปรุงอาคารแต่ว่าดำเนินการไม่แล้วเสร็จทันตามกำหนดไง
จากการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็ผู้แทนโรงเรียนนะครับ
มีมติให้โรงเรียนจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับกลับไปเรียนออนไลน์กันอีกนะฮะ
ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนเพื่อให้ผู้รับเหมานะครับมาก่อสร้างในส่วนที่เหลือให้แล้วเสร็จครับ
โอ้โหเนี่ยฮะ ไม่รู้โรงเรียนอื่นเป็นแบบนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ ค่ะ